การที่เกิดขึ้นที่บขศโคราชกันบ้างนะคะ
มีการแชร์คลิปภาพแล้วก็มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้
ที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังตามหาตัวชายต้องสงสัย
ที่ไปก่อเหตุใช้มีดไปแทงชายที่ไม่สมประกอบ
มีดไปโดนตรงหน้าผากไม่ได้โดนตาหรือว่าไปโดนอวัยวะสำคัญ
ไม่อย่างนั้นอาจจะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้คุณผู้ชมครับ
นี่แหละเป็นภาพเป็นคลิปจากวีดีโอวงจรปิดภายในบขสจังหวัดนครราชสีมา
บันทึกเหตุการณ์ขณะชายเสื้อดำรูปร่างท้วมเนี่ยเดินเข้ามาในสภาพขากระเพลกกระเพกแบบนี้ค่ะ
จู่ก็มีชายคนนึงสวมเสื้อขาวอายุสักสามสิบสี่สิบปีได้
ปรีเข้ามาหาชายเสื้อดำแล้วก็ชกเข้าไปที่ใบหน้าชายเสื้อดำหนึ่งครั้ง
จนชายเสื้อดำเนี่ยพยายามจะเดินหนีค่ะคนเสื้อขาวก็ยังเดินตามไปทำร้ายชายเสื้อดำต่อ
จังหวะแรกอยู่ก็ปรีเข้ามาชกก่อนเลย
ใช่ เนี่ยจังหวะเป็นจังหวะที่ตามเข้าไปรัวหมัดใส่ค่ะ จากนั้นก็ไปทำร้ายต่อเนี่ยนะฮะ
ประมาณหกครั้งได้ตอนนั้นเนี่ยคนเสื้อขาวก็สาวหมัดไม่ยั้งเลยนะคะ
อยู่ในมุมจอคุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ทีนี้มีข้อมูลมาค่ะ
ว่าชายเสื้อขาวเนี่ยใช้มีดเนี่ยแทงไปที่หน้าของชายคนนี้ด้วยนี่นะคะ
แทงไปที่หน้าจนคนที่อยู่ในบริเวณนั้นวิ่งเข้ามาห้าม
แล้วก็จับทั้งคู่ในแยกออกจากกันจากนั้นชายเสื้อขาวที่ก่อเหตุ
อาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไปได้นะคะเรื่องราวนี้มีคนนำมาโพสต์ไว้
แล้วก็ระบุข้อความว่าแจ้งไปที่ญาติผู้เสียหาย
กรุณาไปแจ้งความด้วยคนบ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไร
แต่อาจจะมีคำพูดไม่เหมาะสมบ้างตามภาษาคนบ้า
แต่ชาวโคราชรู้จักเขาดีส่วนลุงเสื้อขาวที่มาทำร้ายเขา
เอาของมีแทงไปแทงที่หน้าผากผมไม่ทราบว่าจงเกลียดจงชังอะไรเขา
ถึงมาดักทำร้ายกลางที่สาธารณะแบบนี้อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
หากเกิดเข้าตาตาบอดมันจะยิ่งซ้ำเติมความพิการของเขาเข้าไปอีก
สุดท้ายขอบคุณเจ้าหน้าที่ หนึ่งหกหกเก้า ที่ทำแผลให้นะคะ
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายรายก็มาแสดงความเห็น
ส่วนใหญ่บอกว่าเคยเห็นนะผู้ชายเสื้อดำคนนี้
แล้วก็ยืนยันเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบ
เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครจากเหตุการณ์นี้ยังไม่ทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
มีเจตนาอะไรถึงไปทำร้ายคนไม่สมประกอบ
แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแจ้งเบาะแสตามหาชายใส่เสื้อสีขาว
ที่มาก่อเหตุเพื่อนำตัวไปดำเนินคดีนะคะ ครับ